นี่นี่คือมาเดินแบบใช่ไหมครับ ค่ะคุณ

คุณเพลงก็บอกแล้วสวยมากับฝนฝนมากับความสวยของดิฉัน
คือถ้าคุณจะสวยจริงคุณต้องเอาร่มออกเพราะเขาบอกว่าเดินตากฝนมา

ว่าเพราะคุณเดินเมื่อวานพายุเข้าเลย

โดยเฉพาะวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็เมื่อรืนนี้
ก็อยากจะให้ทุกคนได้อยู่บ้าน ไม่ต้องออกไปไหนนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนกันสุดสัปดาห์นี้จะออกไปไหนจริงเนี่ย
ก็ต้องระมัดระวังพกร่มเสื้อกันฝนกันฝนไว้ด้วยนะจ๊ะเตือนกันแบบนี้ละค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับสู่รู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเช้าค่ะ
หลายพื้นที่เมื่อวานนี้ก็เจอฝนมาทักทายกันบ้างแล้ว
แต่วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อรืนนี้ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด นี่จะเจอฝนกันหนักหน่อยหลายพื้นที่เลยนะคะ
ตรวจสอบจากแผนที่ดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยนะคะ
ช่วงของตอนกลางของประเทศนะคะตั้งแต่ภาคตะวันออกภาคกลางภาคอีสานและภาคเหนือ
จะเจอฝนมากหน่อยนะคะโดยเฉพาะในช่วงวันนี้นะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายไปแล้วเนี่ยค่ะ
จะเกิดฝนในหลายพื้นที่นั่นมาจากว่าเรื่องของมวลอากาศร้อนที่ยังคงปกคลุมประเทศไทย
แล้วก็มีปัจจัยเรื่องของลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาทำให้เกิดฝนฟ้าขนองในช่วงนี้
กรมอุตุนิยมวิทยาจึงออกประกาศเตือนฉบับที่เจ็ดแล้วนะคะส่วนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนช่วงสายๆตัวเลขก็อยู่ที่สามสิบกลางๆแล้วนะคะ
โดยเฉพาะแถบภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือด้วยแต่ถ้าหากว่าไปถึงช่วงของบ่ายสามแล้วคุณคะเจอความร้อนแบบร้อนจัดๆร้อนจี๋ๆเลย
แต่ว่าขณะเดียวกันร้อนไม่นานฝนก็ตกลงมาแล้วนะคะทำให้เรียกได้ว่าอากาศแปรปรวนต้องเฝ้าระวังกันนะคะเรื่องของสุขภาพส่วนเรื่องของทิศทางลมนะคะก็จะพัดมาจากทางทิศตะวันตกนะคะก็จะพาดผ่านทางตอนบนแล้วก็ตอนกลางของประเทศจะสังเกตว่าเราจะเห็นกลุ่มเมฆก็คือแถบสีเทาๆเนี่ยนะคะพาดผ่านตลอดทั้งวันเลยปกติแล้ว
แถบนี้นะคะมันจะอยู่ทางตอนบนของประเทศไทยคืออยู่สุดขอบเลยอะค่ะแต่ตอนนี้มันพาดผ่านไปทั้งแถบของตอนบนของประเทศไทยเพราะฉะนั้นรับมือเลยนะคะเจอฝนอย่างแน่นอนตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้กลุ่มฝนจะเกิดขึ้นช่วงไหนบ้างเราให้คุณผู้ชมดูเป็นรายวันเลยนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้ช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยค่ะฝนเริ่มพาดผ่านมาประปรายนะคะคืออาจจะไม่ได้เต็มพื้นที่แต่ว่ามาทั่วถึงกันบางพื้นที่เกิดก่อนบางพื้นที่เกิดตามมากรุงเทพมหานครรู้สึก

แล้วก็ลูกเห็บตกแตกต่างกันไม่เท่าไหร่นะคะกับภาคอีสานเพราะอากาศร้อนร้อนจัดเลยเหมือนกันนะคะอุณหภูมิ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสบวกลบได้อีกเล็กน้อยแต่ว่าฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นมากหน่อยร้อยละสี่สิบของพื้นที่พ่อแม่พี่น้องจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีขอนแก่นก็ต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษส่วนภาคกลางนะคะอากาศร้อนถึงร้อน

ค่ะวันนี้ก็มีทั้งร้อนแล้วก็มีฝนตกด้วยอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศาเซลเซียส
ระวังเรื่องของสุขภาพอนามัยกันด้วยนะคะ
และนี่ก็คือการคาดการณ์สภาพอากาศของวันนี้และพรุ่งนี้
ดูเหมือนว่าฝนจะมาแล้วค่ะคุณผู้ชมพูดไม่ทันขาดคำ

ลูกเห็บก็มาสวัสดีค่ะ